คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซา
แต่คนเห็นคลิปแล้วก็แชร์กันเยอะเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการรุมทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยสามรุมหนึ่งนะคะ
ขนาดมีตำรวจจะมาช่วยจะมาห้ามเขาก็ยังไม่หยุดเลยค่ะ

แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรค่ะ
พี่หนูขอ มึงชอบอะ

ยายเอาให้เป็นข่าวเลยมันโกงเขาไหน มึงอะโกงกู กูดีกับมึงมาตลอด
มึงโกงคนกี่คน มึงหลอกมากี่
คนแล้วป้า
พี่เอาเข้าโรงพักนะ อย่าทำอย่างนี้

แต่จากคลิปก็จะได้ยินว่ามึงเป็นหนี้กู
พูดเรื่องเป็นหนี้อยู่ตลอดนะคะแล้วก็ทำร้ายไปด้วยพูดเรื่องเป็นหนี้ไปด้วยครับ
ส่งทีมข่าวของเรานะคะคุณธนกรไปเจอกับผู้เสียหายที่ถูกตบในคลิปค่ะ
นางสาวอมรรัฐอายุยี่สิบเก้าเล่าให้ฟังว่าได้รู้จักกับนางเสาเตย
คู่กรณีสิบกว่าปีแล้วไปมาหาสู่กันที่บ้านเป็นประจำ
แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเตยเนี่ยมาขอร่วมลงทุนกับวงธุรกิจ
ที่นางสาวฟ้าทำอยู่ ร่วมลงทุนกันแปดเดือนได้นะคะ
มีลักษณะคล้ายกับวงแชร์แต่เหมือนกับว่ามันมีวงแชร์ที่มีคนโกงเงินหนีไป
พอรวมทบต้นทบดอกอะไรแล้วเนี่ยหกล้านหนึ่งแสนบาท โอ้โหหกล้าน
หนี้กันหกล้านกว่าบาท เตยอะก็เลยมาทวงถาม แปดเดือนนี่นะ
มาทวงถามกับตัวผู้เสียหายเป็นระยะระยะ ก็คือฟ้า
ก็พยายามจะทยอยชดใช้ให้ไม่ใช่ไม่ชดใช้ให้เลยนะครับ
สุดท้ายเตยก็เอาเรื่องไปแจ้งความเหมือนกับว่ากล่าวหาเธอว่าเธอยักยอกทรัพย์
แล้วก็ไม่พอใจพาพวกมาตบที่ร้านทำเล็บเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามในคลิป อันนี้ตอนที่เขาคุยกันก่อนที่จะลงไม้ลงมือ
ทีนี้เรื่องคดีความก็แจ้งความเอาไว้เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ครับ วันนี้นัดคุยกันเพิ่มเติม ทีเนี้ยค่ะประเด็นที่ว่าแล้วใครเอาคลิปไปโพสต์
อืมก็เหมือนกับคนที่ก่อเหตุนั่นแหละเอาคลิปไปโพสต์
ตัวผู้เสียหายบอกว่าแบบนี้ก็จะอยากจะดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกข้อหาหนึ่งด้วยนะ
ที่แบบเอาคลิปนี้ไปโพสต์เธอก็รู้สึกอับอาย
ก็พูดตรงตรงว่ามันเป็นธุรกิจของเงินหมุน แล้วจริงแล้วเนี่ยดอกต้นอะ
มันก็มีทั้งต้นและดอกอยู่อยู่ในจำนวนนี้ซึ่งถ้ายอดจริงๆเนี่ย
แล้วคือเอาสลิปไปแจงกันว่าจริงแล้วยอดมันเท่าไหร่กันแน่
หนูก็ยังจะชดใช้แต่แบบถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้เราก็

เพราะว่ามันก็ทำเกินไป
ถามว่าหนูวันนี้หนูเป็นหนี้เขาก็จริง
แต่ถ้าหนูแบบนิ่งเฉยแบบเขาทวงไม่อะไรอย่างนี้
คือแบบมันมันก็ไม่ใช่ค่ะมันก็คือที่ผ่านมาก็ให้มาโดยตลอด
ทีนี้ค่ะทางมุมของผู้ก่อเหตุ
นางเสาเตยอะค่ะ เขาก็มาที่โรงพัก ครับ
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้นะคะ
รู้จักกับนางสาวอมรรัฐหรือว่าฟ้า

ก่อนหน้านี้ฟ้าเปิดระดมทุนเอาเงินไปหมุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ก็เลยสนใจร่วมลงทุนไปด้วยสามล้านกว่าบาท
ก็ทยอยให้ทีละแสนทีละแสนทีละแสน
แล้วเนี่ยเขาพาเพื่อนมาอีกคนนึงเพื่อนที่มาด้วยวันนี้ก็โดนโกงเหมือนกัน

คือหนูหนูรู้สึกว่ามันมันทำไมมันโดนเยอะแล้วไปชวนลงทุนเยอะแยะขนาด
แค่บอกว่าเตือนภัยว่าโดนบุคคลเนี่ยโกงเงิน
คือทางสื่อข่าวไม่มีส่วนรู้เห็นในการที่จะตกตรงนี้เลย
มันเป็นอารมณ์ของพวกหนูมันเป็นอารมณ์ของพวกหนู
ถ้าเขาตอบหนูได้หนูไม่ตบเขาเลย
หนูแค่เดือดร้อนแค่หนี้ก้อนธนาคารเท่านั้น
พี่หนูถามหน่อยถ้าเขาตอบว่าเขาจะส่งก้อนธนาคารหนูกับเพื่อน
หนูจะตบเขาเหรอจะตบเขาทำไม
ต่อไม่ได้ไม่มีรอยแพร่พวกหนู

แล้วมันใช่เรื่องป่ะที่หนูจะต้องมารับผิดชอบ
เงินคุณไม่มีก้อนธนาคารคุณเอามาคืน
ฉันเอาไปทำผลประโยชน์ตรงอื่นได้เยอะ
ทีนี้ตำรวจสพแปลงยาวค่ะ
บอกว่าเอาอย่างนี้สองฝ่ายมาคุยกันก่อน
มาคุยกันเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
และการเอาคลิปไปเผยแพร่ไปประจานในโลกโซเชียล
เรื่องต้นเรื่องตรงนี้ปรณีประนอมกันก่อน
ส่วนเรื่องของการช่อกงเรื่องของการโกงเงิน

อยู่ระหว่างกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรกันอย่างไร

แต่ถ้าแจ้งข้อช่อกงกันก็คดีอาญาใช่ไหม

เพียงแต่ว่าทางฝั่งของคนที่ไปทำร้ายเขา
บอกว่าเนี่ยเขาถึงขั้นนี่ไปกู้แบงค์มาเลย
ใช่ค่ะก็เนี่ยสองคนที่ไปคนละสามล้านกว่าบาท

โอ้โหถ้าเป็นหนี้แบงค์สามล้านกว่าบาท
แต่แหมก็ไปทำกันขนาดนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม